อีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุที่แม่ค้าขายตังโมเขาช็อกเขาตกใจนะ
มีคนงานก่อสร้างผู้ชายคนนึงคือพอเห็นหน้าเห็นตากันอยู่
ก็เดินมามาขอยืมมีดของแม่ค้า
แม่ค้าคิดว่าจะเอาไปหั่นเอาไปปอกอะไรก็หยิบมีดปอกผลไม้ให้
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นบอกว่าอยากตายค่ะ
แล้วเอามีดนั่นน่ะแทงท้องตัวเองสามทีต่อหน้าแม่ค้า
ทำท่าแบบโอ้โหแบบว่าเขาใช้สองมือเลยนะ
ใช่ค่ะกับด้ามมีดจ้วงแทงตัวเองที่ท้องเนี่ยสามครั้งเลย
ใช่ค่ะแล้วแม่ค้าตกใจมากบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
นี่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีคนใช้อาวุธมีดแทงตัวเอง
แล้วก็เลยรีบไปเลยที่หน้าร้านขายผักและผลไม้ที่หมู่บ้านพฤกษชาติเก้า
อยู่ที่อำเภอศรีราชาก็ไปเจอคนบาดเจ็บเนี่ยนะคะนอนหงายอยู่
คือนายสมพรจันไตรัฐซึ่งเป็นช่างรับเหมา
แล้วหน้าท้องคุณผู้ชมมีบาดแผลจากการโดนแทงสามแผล
ส่วนนี้คือมีดที่เขาใช้ก่อเหตุนะคะ

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
จากการสอบถามแม่ค้าขายผักผลไม้ก็คือนางสาวปรานีอยู่พุ่ม
ยังใจเต้นแรงอยู่เลยอะยังตกใจอยู่เลย
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
เนี่ยคนที่ก่อเหตุแล้วก็เป็นคนงานก่อสร้าง

ก็เห็นเห็นว่าสมพรเนี่ยเขาเดินมาก็ท่าทาง
เพราะว่าดูปกติไม่ได้ซึมเศร้าไม่ได้มีท่าทีว่าจะทำร้ายตัวเองเลย
แล้วสมพรเนี่ยก็มามาขอยืมมีด
ฉันก็คิดว่าจะเอาไปปลอกอะไรไหมจะไปหั่นผลไม้ไหม

ทีนี้พอยื่นมีดให้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

ทงทางหน้าท้องเขาอะค่ะ

อย่างเงี้ยค่ะแล้วแฟนเข้ามาล็อก เขาไม่มีลูกค้าอยู่

ทีนี้นายชัยนรงสมบัติจันทร์ซึ่งเป็นเพื่อนของนายสมพรที่แทงตัวเองเนี่ยนะ
เพื่อนของเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสมพรไม่ได้เข้ามาทำงานสามวันแล้ว
แล้วพฤติกรรมของสมพรก็ชอบดื่มเหล้า
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสมพรเครียดกับปัญหาต่างหรือเปล่า
รวมถึงสมพรเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ด้วย
แล้วก็อาจจะเป็นปมหนึ่งที่มาก่อเหตุแทงตัวเองแบบนี้
ทีนี้ตำรวจสภศรีราชาก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

แต่ว่าเพื่อนผู้บาดเจ็บบอกว่าในวันที่เกิดเหตุ
คือเมื่อเช้าเขาไม่ได้กินเหล้านะ

เพราะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นความเครียดสะสมที่มาจากปัญหาอื่น